สำหรับแฟนคลับของพี่ตีวิวิทย์นะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้พี่ตีตกเวทีที่จังหวัดเชียงราย

ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่เป็นไร
แต่ล่าสุดกล้ามเนื้อที่แขนขวาอักเสบนะคะ
คืออักเสบถึงขั้นที่ว่ายกแทบไม่ได้เลย

ว่าตอนนี้กล้ามแน่นของพี่ตีนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ

แต่ว่าผมคิดว่ากล้ามเนื้อน่าจะอักเสบ

มันเจ็บมันยกอะไรไม่ได้ครับ
เดี๋ยวอาจจะดูอาการอีกสักสี่ห้าวันนะครับ
ว่ามันจะดีขึ้นไหมหรือมันยังเจ็บเหมือนเดิมอยู่
ตอนที่ตกไปแล้วนะตอนนั้นคือแบบค้างเลยอะ

แล้วก็คือหลังจากที่ผมไปโรงพยาบาลเสร็จ
ก็ให้ครูบาอริยชาติมาช่วยเป่าหัวอีกทีนึงครับ

แฟนทุกคนนะครับที่แสดงความเป็นห่วงผม

หรือเพื่อนหลายคนที่โทรเข้ามานะครับ

ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นพอสมควรแล้ว
อาการดีขึ้นแล้วพอสมควรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนี้แขนเนี่ยมันก็ยังมีความล้าความอักเสบอยู่นะคะ

หายไวนะคะพี่ตีเป็นกำลังใจให้นะคะ

ยังไงก็กลับมาสร้างรอยยิ้มให้เราไวแล้วก็แล้วกัน
เพราะว่าแค่แขนเนี่ยไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก